แต่ข่าวเนี้ยเป็นรถขยะแน่แน่ค่ะกระบะคันนี้เนี่ย
พยายามแซงรถขยะแล้วคุณผู้ชมดูนะ
มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกลายเป็นอุบัติเหตุที่มีคนตายด้วยค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมเห็นภาพทั้งสองมุมเลยนะคะ
จังหวะที่เกิดอุบัติเหตุกระบะเนี่ยแซงรถขยะเร่งเครื่องแซง
แล้วพอแซงมาได้นะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย
เสียหลักไปชนกำแพงอะค่ะซึ่งเหตุการณ์เนี้ย
เกิดขึ้นตอนประมาณเที่ยงครึ่งเมื่อวาน
อยู่ในซอยบ่อดินตำบลแพร่กษาที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
ทีนี้พอหลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบค่ะ
พบรถกระบะอิซูซูดีแม็กซ์นี่นะคะสภาพชนอัดเข้ากับกำแพงปูนของโรงงาน
จนดูสิสภาพยนต์เป็นแบบนี้นะคะ
สภาพคือคอพับอยู่กับพวงมาลัย
แล้วก็มีบาดแผลบริเวณใบหน้าเป็นบาดแผลชะกันนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งนำร่างของนายพานุกรออกมาจากรถ
แล้วก็ส่งไปชนะสูตรที่สถาบันรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์
และจากการสอบถามพยานแวดล้อมรวมถึงหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
เห็นเลยค่ะว่าตัวของนายพานุกร
ขับรถมาตามทางเข้ามาในซอยบ่อดินตรงนี้

แล้วจุดที่เกิดเหตุมันเป็นถนนแคบ
ถนนแบบสองเลนวิ่งสวนกัน
ตัวคนขับคือนายพานุกรพยายามเร่งเครื่อง

แล้วก็เสียหลักไปชนกำแพงทำให้เสียชีวิตค่ะ
นี่กลายเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นช่วงเที่ยงกว่าเมื่อวาน
นอกจากนั้นจะให้คุณผู้ชมดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ
เดี๋ยวดูภาพพร้อมกันนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชัยภูมิเห็นไหมคะ
ว่าสภาพรถนี่ดูไม่ออกเลยนะว่าคือรถอะไร
มันยับขนาดนี้นี่เจ้าหน้าที่กำลังใช้เครื่องมือตัดทาง
ช่วยคนที่ติดอยู่ในรถ นี่คือรถกระบะค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยคนขับรถเนี่ยนะ
ขับรถกระบะคันนี้พุ่งไปชนรถบรรทุกสภาพมันก็เลยมองแทบไม่รู้เลยว่าเป็นรถกระบะ
จุดที่เกิดอุบัติเหตุนี้คือถนนหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง บายพาส
เลี่ยงเมืองชัยภูมินะคะพอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบอยู่
สภาพรถกระบะใช้คำว่าเละก็ได้ค่ะแล้วเหตุการณ์นี้นะคะ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตคือนางสาวรัตนพรมาสนอกเสียชีวิต
ส่วนคนขับเนี่ยคือนายอนุชิตเนื่องโนงได้รับบาดเจ็บสาหัส
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลชัยภูมินะคะ ทีนี้ต้องไปสอบถาม
คนขับรถบรรทุกคือนายประชัดชัยนายประชัดชัยบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะนะ
ผมน่ะขับรถบรรทุกก็ไปรับนมมาจากนครสวรรค์มุ่งหน้าจะไปอุดร
พอมาถึงจุดตรงนี้มันมีเสียงดังท้ายรถ
พอมีเสียงโครมดังท้ายรถจอดรถลงไปดูมีรถกระบะมาชนท้ายรถบรรทุกอย่างจัง
ทีนี้ตำรวจต้องมีการสอบปากคำทั้งสองฝ่ายอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าตอนนี้ฝั่งคันกระบะเนี่ยค่ะคือคนขับก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส
เดี๋ยวต้องรอให้อาการดีขึ้นแล้วเดี๋ยวตำรวจจะไปสอบปากคำ
แล้วก็ต้องตรวจแอลกอฮอล์ของคนขับรถกระบะด้วยนะคะ
เพราะว่าตอนที่ไป ตรวจในซากรถกระบะเนี่ยนะเจอเบียร์เหลืออยู่ครึ่งขวดอยู่ในรถกระบะด้วย
ถ้าเกิดว่าเมาก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ
สองอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ